มาดูที่เรื่องของลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่จริง ๆ เลยนะอ่าฮะครับเป็น
ใบเนี่ยนะ เขาเอาไปทำเป็นของชำร่วยงานศพก่อนหน้านี้เคยนำเสนอไปแล้วอยู่บ้างนะคะสำหรับกรณีนี้
กรณีล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งเป็นอดีตสจจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช้ลอตเตอรี่กว่า หนึ่งพัน ฉบับเป็นของชำรวยในงานศพของน้องชาย
หวังที่จะให้คนที่ในงานนี้อาจจะมีถูกบ้าง
และพอถูกก็เอาเงินจากรางวัลที่ได้ไปทำบุญให้กับน้องชายด้วย
ก็เอามารอตรวจสลากวันนี้สิ

ชาวบ้านในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุริน
แล้วก็แขกที่มาร่วมงานชาปนกิจศพของนายชูศักดิ์ดำรงสันติศุกร์
ที่เมนวัดใต้บุรพารามยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ
หลังจากที่ได้รับของชำรวยจากทางเจ้าภาพ
ก็คืออย่างแรกมีแจกจตุคามรุ่นขุนขุนสันพันล้าน
แล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นองค์พระพิคเนธ
จัดทำโดยวัดสองพี่น้องตำบลแพรกศรีราชา
อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาธ
ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับในแผ่นดินที่สวดพระพุทธคุณแสนจบ
และอีกหนึ่งอย่างก็คือลอตเตอรี่คนละครึ่งซีก
หรือว่าหนึ่งฉบับกว่า หนึ่งพัน ชุดก็คือตัดแบ่งครึ่งนะคะ ใช่ค่ะ ตัดแบ่งครึ่งฮะ
แขกเรือที่เดินทางไปร่วมงานนี้ได้มีโชคลาภกันทั่วหน้า
คือถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคุณก็ได้สามล้านแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ความคิดนี้นะคะมาจากนายชูชัยดำรงสันติสุขเป็นอดีตสจสุรินทร์
เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ บอกว่าของสำรวยที่นำมาแจกในงานนี้ คิดว่าพี่น้องมาร่วมบุญครั้งนี้ก็อยากจะได้ทำบุญต่อเนื่องกันต่อไป บุญต่อบุญ หมายความว่าให้ทุกคนได้โชคได้ลาภครับ